วันนี้ไปที่จังหวัดตากครับเรายังคงตามหากระสุนปริศนากันอยู่ที่ไปทำให้เด็กชายคนหนึ่งเสียชีวิต
คือน้องสองคนเนี่ยอายุประมาณสามขวบกว่าเป็นแฝดกันพี่น้องวิ่งเล่นอยู่ใต้ถุนบ้าน
จู่มีกระสุนครับคุณผู้ชมมาจากไหนก็ไม่ทราบ
ไปเจาะร่างแฝดผู้น้องที่ชายโครงนะฮะโอ้โหญาติเห็นนะกองเลือดเต็มไปหมดเลยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่น้องเสียชีวิต
เวลาต่อมา นะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ากระสุนเนี้ยมาจากไหนแต่บ้านหลังนี้มันอยู่ชายแดนไงมันอยู่ตามแนวชายแดนก็เลยคิดว่าอาจจะมาจากฝั่งเพื่อนบ้านหรือเปล่า นะฮะ ค่ะ ค่ะ

รับแจ้งว่ามีเด็กถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่บ้านแม่ตะวอตำบลท่าสองยางอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก
ก็ประสานชุดกู้ชีพกู้ภัยและรถพยาบาลเดินทางไปช่วยเหลือ
และตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับบ้านจุดเกิดเหตุ
เป็นบ้านไม้ยกสูงใต้ถุนสูงขึ้นไปนะฮะ
ใต้ถุนบ้านเนี่ยริมบันไดเนี่ยไปเจอกองเลือดอยู่จำนวนนึง
คนเจ็บคือเด็กชายครับชื่อว่าน้องปลื้มอายุสามขวบเศษ
เขาถูกยิงเข้าที่ชายโครงซ้ายกระสุนเนี่ยทะลุเลยคุณผู้ชม
อันนี้กองเลือดนะครับ
จากการสอบสวนเนี่ยน้องปลื้มเนี่ยเขาวิ่งเล่นกันอยู่กับแฝดผู้พี่นะก็เป็นฝาแฝดวิ่งเล่นกันไป
จู่เนี่ยกระสุนมาจากไหนก็ไม่ทราบเจาะร่างของน้องปลื้มไป
ไม่ทราบทิศทางไม่ทราบขนาดกระสุนเพราะมันทะลุร่างแล้วก็หายไปเลยครับ
น้องล้มลงไปจมกองเลือดญาติเห็นก็ตกใจครับ
หลานโดนยิงก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ส่งไปยังโรงพยาบาลแม่สอดเพราะอาการหนักมาก
อาการโคม่าเลยกระทั่งช่วงบ่ายของเมื่อวาน
น้องก็เสียชีวิตนะครับทางด้านของพันธุ์ตำรวจตรี
วิทยาวัฒน์บุตรน้ำเพชรสารวัตรหัวหน้าอ่า
หัวหน้าสอบสวนสพแม่เมยนะครับนะฮะ
ก็บอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ตอนนี้ยังไม่ทราบด้วยว่าเป็นปืนชนิดใด
ศพน้องปลื้มที่โรงพยาบาลแม่สอดกลับมาบำเพ็ญกุศลครับ
แต่แพทย์ก็ยังผ่าชนะสูตรไม่แล้วเสร็จนะฮะ

ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของทุกคนในครอบครัว

น้องปลื้มเนี่ยอยู่ในวัยกำลังน่ารักเลย
จริงแล้วเนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ยจะไปโรงเรียนแล้ว
เปิดเทอมวันแรก กำลังจะเปิดเทอมวันแรกของชีวิตของเด็กคนนึงอะครับ
พ่อแม่เตรียมซื้อชุดเอาไว้ให้แล้วนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ใส่ เกิดเหตุซะก่อน
น้องเสียชีวิตซะก่อนนะครับนายดวงเนธหมอกจันทร์อายุห้าสิบห้าปี
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านก็บอกนะครับว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ปั้งห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยสักประมาณสี่ร้อยเมตรได้ได้ยินเสียงดังเลยชัดเจน
ตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่มาทราบทีหลังว่าเด็กถูกยิงแล้วก็เสียชีวิต
หลายฝ่ายคาดการณ์แบบนี้ว่า กระสุนเนี่ยน่าจะมาฝั่งจากประเทศเพื่อนบ้าน นะ อืม
เพราะว่าบ้านหลังนี้อยู่ติดกับชายแดนไทยเมียนมาร์
อาจจะมีการใช้ปืนล่าสัตว์แล้วกระสุนมันพลาดข้ามมาฝั่งไทยแล้วไปโดนน้องก็เป็นไปได้
ตอนนี้ทำให้ชาวบ้านเขาหวาดกลัวมากเพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยมันเป็นเส้นทาง
เส้นทางเดินลงไปยังท่าน้ำแล้วข้ามไปฝั่งเพื่อนบ้านด้วย
ก็เลยยังไม่รู้ว่ากระสุนนั้นมันเกิดจากอะไรกันแน่
ตอนนี้กำลังติดตามแล้วก็หาคนที่ยิงปืนแล้วก็ทำให้น้องเสียชีวิตอยู่
ทิศทางกระสุนนะคะว่ามาจากไหนเนี่ยวิ่งเล่นอยู่ใต้ถุนบ้านของตัวเองแท้เลย ใช่ครับ
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย